และเมื่อคืนนะคะก็ต้องถือว่าเป็นค่ำคืนที่อบอุ่นจริงนะคะ
แล้วก็ผ่านพ้นไปแบบชื่นมื้นนะคะ
สำหรับงานใหญ่ของเรานะคะงานไทยรัฐหกสิบเก้าปี
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมโอ้โหชื่นมื้นมากนะคะ
คือนี่มาจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะ
เป็นพี่น้องผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศค่ะ

โดยมีผู้บริหารในเครือไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ
นะคะพนักงานไทยรัฐรอต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อาหารการกินอิ่มน้ำสำราญนะคะโชว์ในงานสนุกสนานมากค่ะ
และที่สำคัญค่ะไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ การจับแจ
ไทยรัฐของเรานะคะ ซึ่งจัดเต็มมากหลายรางวัลค่ะ หลายมูลค่าเป็นเช็คของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สามหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท สูงสุดที่ทุกคนรอคอยก็คือ หนึ่งแสน บาทนั่นนั่นเองนะคะ ยินดีกับผู้ที่ได้ด้วยค่ะ โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
ขึ้นมอบรางวัลแก่ผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ได้รับรางวัลนะคะก่อนจะจบงานด้วยความสุข
ความรักความผูกพันของคนครอบครัวไทยรัฐจริงนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้ถูกต้องนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่นะคะ
ผู้แทนจำหน่ายนะคะซึ่งก็เอ็นดูไทยรัฐของเรานะคะ
รวมไปถึงขอบคุณศิลปินดาราที่มาสร้างสีสันนะคะ
นี่คุณซีซีวัดก็มานะคะคุณบอยปกรณ์คุณเกรทวรินทร
แล้วก็ศิลปินอีกมากมายเดี๋ยวติดตามได้
เราไปสัมภาษณ์ข่าวเขามาฝากกันตลอดแน่นอนละ
ก็ถือว่าทุกปีดาราทุกคนให้การตอบรับลากริ้งกลางไปเนี่ย
ไม่มีใครปฏิเสธเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่กันมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะคะ